ผลงานเพลงหลายคนออกมาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะ

สมศักดิ์ศรีแชมป์เลยเสียงแบบนี้ใช่ไหมเป็นแชมป์

แต่ว่าล่าสุดเขามีผลงานใหม่เป็นซิงเกิลเพลงช้า

บอกว่าร้องเพลงเพราะขึ้นเยอะเลยค่ะ
จ้า ไง

แต่ว่าเส้นทางงานเพลงของกั้งวรกรยังถูกมองว่าเสียงร้องไม่เข้าขั้น

ว่าแรงอย่างนี้เลยนะ เมาแรงอะ

แล้วก็บวกหน้าตาดีคงไม่ได้เป็น

แต่ว่าผลงานซิงเกิลล่าสุดของเจ้าตัว
น่าจะเป็นบทพิสูจน์พัฒนาการแล้วก็ความพยายามของกั้งได้เป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าปล่อยเพลงมาไม่กี่วันคุณผู้ชม

ในเรื่องของเสียงร้องของหนุ่มกั้งเนี่ยดีมากเลย
งานนี้กั้งก็ออกอาการปลื้มแบบสุดตัวนะครับ
ยังโอดด้วยว่าแหมคิดถึงงานเพลงมาก
เพราะว่าช่วงหลังมานี้หันไปเล่นซีรีส์หันไปเล่นละครเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งหากว่าเจ้าตัวมีโอกาสอยากจะมีซิงเกิลมาฝากแฟนๆอย่างต่อเนื่องนะคะ

เพลงปล่อยออกมาแล้วทุกคนชอบมากๆก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหชื่นใจมากๆเลยครับ
Feedback บอกว่าเราเหมือนแบบร้องดีขึ้นมีพัฒนาการในเรื่องการร้อง

ใช่เพราะว่าคือที่เราหายไปเนี่ยเราไม่เคยหยุดเลยใช่ครับ
แล้วก็มันเป็นแบบว่าความในของเราที่วันหนึ่งเราอยากจะร้องเพลงออกมาให้ทุกคนได้แบบว่าลึกซึ้งตาม
มันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยแหละครับเราก็อยากจะทำอยู่แล้วเราอยากจะพัฒนาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้หยุด
มีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆไหมคะ
เป็นไปได้ก็อยากครับผมตอนนี้ก็จริงๆก็มีแบบคิดๆอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆครับผม
แต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่โอกาสเหมาะสม